นี้เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมาก
แล้วก็ได้ทองคำไปเยอะมากนะคะที่ภูเก็ตค่ะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านผู้หญิงที่เดินเข้าไปก็คือเจ้าของร้านนะคะ
เขาเป็นสามีพระยาที่อายุเยอะแล้วคนก่อเหตุเห็นไหมคะ
ตามภาพนี้จะเห็นไม่เต็มตัวหรอกเป็นผู้ชายไปคนเดียว
เข้าไปทางด้านหลังของร้าน เจาะฝ้าโรยตัวลงมาชั้นสอง
สามีพระยาคู่นี้เขานอนอยู่บนชั้นสองด้านล่างเป็นร้านทองนะ
จี้เขาทำร้ายร่างกายเขาบังคับให้เขาลงมาที่ร้านทองอะ
แล้วก็ให้กวาดทองไปให้คนร้ายเมื่อสักครู่จะเห็นนะคะ
มือนึงถือไม้มือหนึ่งถือมีด ทำร้ายร่างกายสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านทองจนเขาเจ็บหนักนะคะ อืม
แล้วเขาก็อายุเยอะแล้วด้วยอะค่ะเนี่ยค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือได้ทองคำไปเมื่อวานนี้ที่เราเล่า บอกว่าประมาณสักสามร้อยบาท
น้ำหนักทองนะคะมูลค่าประมาณแปดล้านแต่ล่าสุดวันนี้
จากการประชุมของตำรวจจากการตรวจนับของทางร้านทอง
มันเกินกว่านั้นอีกคุณผู้ชมมันเกินกว่าสามร้อยบาทอะ
มันไม่ใช่แค่แปดล้านมันเป็นหลักสิบล้าน
หมายความว่าคนร้ายก่อเหตุเสร็จแบกทองไปน้ำหนักหลายกิโลนะ
แล้วก็หลบหนีนะคะอันนี้คือภาพในร้านใช่ไหมคะ
ส่วนสามีพระยาที่เป็นเจ้าของร้านทองแล้วก็บาดเจ็บอะค่ะ
ชื่อว่านางพวงเพลศักดิ์เกษมกฤษอายุหกสิบห้า
บาดเจ็บเลือดอาบเลยนะคะนายหวังดีอินทวงอายุเจ็ดสิบเอ็ด
มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะนี่ค่ะสองท่านนี้ที่เป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บคือเจ็บสาหัสเลยนะคะ
และทั้งคู่ก็อยู่ในอาการตกใจอะ วันนี้ตำรวจประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
ที่สพเมืองภูเก็ตใช้เวลาอยู่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ประชุมเสร็จรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพร้อมคณะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านทองที่เป็นจุดเกิดเหตุร้านทองทวีชัย
อยู่ในอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็คือ
สี่ทุ่มห้าสิบสามนาทียี่สิบสามตุลาคม ทีนี้ค่ะ
พอลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะน้องสาวของนางพวงเพลคนเจ็บ
เขาก็อธิบายว่าในร้านจุดไหนมีอะไรยังไงบ้าง
น้องสาวคนเจ็บบอกว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าชั้นสองไม่มีคน
เพราะมันมืดก็เลยปีนหลังคาเจาะทะลุฝ้าเพดานในห้องน้ำ
แล้วก็ลงมาก่อเหตุ อาวุธที่คนร้ายมีก็คือมีทั้งมีด
มีทั้งไม้ คือไม่ได้เตรียมมาแต่มาหาจากในร้านทองนี่แหละ
มูลค่าความเสียหายยังไม่ได้สำรวจแบบชัดๆแต่มันมากกว่าที่นักข่าวเล่าไปเมื่อวาน
น้องสาวเจ้าของร้านบอกแบบนี้เลย จริงจริงแล้วทองคำที่คนร้ายได้ไป
มันมากกว่าน้ำหนักสามร้อยบาทนะคะมันเป็นหลักสิบล้านบาท
หมายถึงมูลค่าทองนะคะ แล้วคนร้ายถ้าแบกทองไปเยอะอย่างเงี้ย
หมายความว่าแบกทองไปน้ำหนักแบบ หกกิโลกรัมกว่าแล้วหนี
อะเนี่ยมีทั้งสร้อยคอทั้งเลสข้อมือทั้งแหวนทองที่ได้ไปอันนี้คือที่เราเล่าไปเมื่อวานนะ
ว่ามูลค่าน่าจะแปดล้านแต่มันมากกว่านั้นน้องสาวเจ้าของร้านบอกว่าเป็นสิบล้านจริงๆค่ะ
ครับเชื่อว่าคนร้ายก็เป็นไปได้ทั้งคนงานต่างด้าว
หรืออาจจะเป็นคนไทยที่เคยเข้าออกร้านทองร้านนี้เพราะว่าร้านทองร้านนี้เปิดให้บริการมาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
พอตำรวจไปที่ร้านทองที่เกิดเหตุ ตำรวจไปตรวจสอบเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายเข้ามาในร้าน
ร้านทองลักษณะแบบนี้แต่อยากให้ดูด้านหลัง ด้านหลังร้านนั่นแหละคาดว่าคนร้ายจะเข้ามาตรงนั้น
ด้านหลังร้านมันก็จะมีตรงนี้ด้วยค่ะมันมีซอยเล็กเป็นถี่โล่งด้านหลังเป็นแบบนี้
มันไม่ค่อยมีคนย่าก็ขึ้นรกทึบ แต่ว่าคนแถวนั้นก็จะรู้นะคะ
ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้จะมีตรอกซอกซอยอะค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายก็น่าจะน่าจะรู้เส้นทางนะว่ามันจะมีตรอกซอกซอยอะไรตรงไหนยังไง
ลูกจ้างร้านทองบอกว่าตอนนี้เจ้าของร้านทองที่เป็นสามีภรรยาก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก็ดีขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้คือดีขึ้นแล้ว อ่าผู้คุณป้าผู้หญิงที่บอกว่าตอนแรกอาการสาหัสตอนนี้คือ ดีขึ้นแล้ว แล้วแล้วของคุณลุงล่ะครับ กลับบ้านแล้ว ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ ตอนนี้แกยังมีอาการปวดหัวอะไรอยู่ไหมครับ ดีขึ้นค่ะ ค่ะ คุณลุงกลับบ้านแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ทราบเพราะว่าไม่เขายังไม่ให้เข้าไปเยี่ยม มันเป็นบ้านร้าง เป็นบ้านร้างก็อาจจะใช้ช่องทางนั้นก็อาจจะเป็นได้ อาจจะเป็นไปได้
คนเก่าคนแก่ในพื้นที่เขาบอกว่าอยู่ภูเก็ตมาอยู่แถวนี้มาหกสิบกว่าปี
ไม่เคยมีเหตุการณ์ปล่นทองจี้ชิงทองอะไรแบบนี้เลย
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้คนร้ายน่าจะวางแผนมาอย่างดี
เข้าทางหลังร้านเห็นเป็นหลังคาลาดเอียงเป็นย่าโล่ง
แล้วก็เจาะฝ้าลงมาแล้วก่อเหตุแบบนี้มันดูแบบเตรียมการมาเป็นอย่างดี
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้นะคะ
เพราะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดประเทศแล้วใช่ไหม
หนึ่งพฤศจิกายนแล้วอะแล้วภูเก็ตมันเมืองท่องเที่ยวไง
มีเหตุการณ์แบบนี้มันกระทบมากนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าการติดตามตัวคนร้าย
ให้น้ำหนักไปที่กลุ่มคนงานก่อสร้าง

คือคืนวันเกิดเหตุเป็นคืนวันเสาร์
วันอาทิตย์ร้านทองจะปิดให้บริการ ครับ
คือวันรุ่งขึ้นที่เป็นวันอาทิตย์นะคะ
กลุ่มคนงานก่อสร้างเขาก็หยุดทำงานเหมือนกัน
หมายความว่ามีเวลาหลบหนี
การมาแล้วว่าจะก่อเหตุคืนวันเสาร์
ก็ต้องดูนะคะว่าแรงงานกลุ่มคนงานก่อสร้างในพื้นที่
ตรงไหนยังไงที่น่าสงสัยบ้าง
คือทางพิสูจน์หลักฐานเขาเก็บหลักฐานยังไงรู้ไหมคะ

ใช่คราบเหงื่อตามฝ้าเพดาน
ตามทางเดินตามตู้เซฟ
เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุมันมีเหงื่อติดค่ะเหงื่อหยดค่ะ
ก็ต้องเก็บในลักษณะแบบนี้แหละครับ
ตอนก่อเหตุใส่ถุงมือมันเลยไม่ทิ้งลายนิ้วมือ
ก็ไปเก็บตามเหงื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แมสที่เจอที่ป่าหลังบ้านก็ไม่รู้ของใคร
เป็นแมสสีแดงที่ตกอยู่หลังร้าน
แต่ขึ้นไปตรงฝ้าแถวนั้นเนี่ยน่าจะมีอยู่คนเดียวนี่แหละ
ถ้าเป็นวันนั้นอะใช่ไหมใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โห
คุณลุงคุณป้าเจ้าของร้านคงปีนขึ้นไปไม่ไหวอยู่แล้ว